ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียในการสร้างสรรค์กระทงแบบเก๋
ที่มันไม่ก่อให้เกิดขยะในช่วงวันลอยกระทงด้วย
เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงลอยกระทงเนี่ยปริมาณของขยะมันก็เพิ่มมากขึ้น
อันนี้เป็นกระทงแฟนซีที่ประดิษฐ์จากกรวยไอศครีม อย่าเพิ่งตกใจนะคุณผู้ชม สีสันสวยๆที่เราเห็นไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะคะมันเป็นฝีมือการประดิษฐ์ของคุณช่อทิพย์พวงสิริอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ที่ตำบลครับ
จำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับตอนนี้นะคะคุณช่อทิพย์เขาบอกโอ้โห
กำลังเร่งไม้เร่งมือร่วมกับสามีประดิษฐ์กระทงแบบนี้ค่ะออกมา
คือกระทงเนี่ยมันมีไอเดียมีลักษณะที่มันแปลกตามีสีสันสวยงาม
สำหรับเด็กหรือว่าใครที่สนใจอยากจะหากระทงที่มันรักโลกนะคะ
เพราะว่ากระทงนี้มันทำมาจากทั้งกลวยไอศครีมและกระดาษ
หรือว่าจานกระดาษพวกกระดาษชานอ้อยต่าง

แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นอาหารให้ปลาในน้ำได้ด้วย
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจบางคนบอกว่าอ้าว
มันจะย่อยสลายได้ยังไงมันมีตัวพลาสติกที่เป็นตัวการ์ตูนอยู่ด้านบน
อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นไอเดียที่เขาบอกว่า
ถ้าคุณซื้อกลับไปสำหรับเด็กเนี่ยเอาตุ๊กตาไปเล่นเป็นของเล่นต่อยอดได้

ใช่ก่อนที่เราจะลอยเนี่ยนะคะเราก็เอาตุ๊กตาไปเล่นที่บ้าน
แล้วก็เอากระทงเนี่ยลอยไปเห็นไหมคุณคือตอนแรกเนี่ยเขาจะประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาใจเด็กๆผู้หญิงก็จะมีแต่พวกตุ๊กตา
บาร์บี้อะไรต่าง แต่นี่เด็กผู้ชายก็มีค่ะเพราะว่ามีตุ๊กตาหุ่นยนต์ด้วยมีตุ๊กตาซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยเด็กผู้ชายจะน้อยใจนะ
มีหน้ากากต่างด้วยคือน่ารักมากเลยนะคะ
เป็นลายการ์ตูนด้วยเหมือนกันนะสำหรับทูบเทียน
นี่คุณดูไอเดียเห็นไหมมีกรวยมีกระดาษแล้วก็ทูบเทียน
เหมือนตัวการ์ตูนให้เด็กด้วยนะคะ

ขายในราคาส่งนะคะคุณผู้ชม

เริ่มที่เจ็ดสิบเก้าไปจนถึงเก้าสิบเก้าบาท

ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากเลย

ผู้ใหญ่ก็ชื่นชอบเหมือนกัน
ตอนนี้มียอดจำหน่ายไปแล้วกว่า สองพัน ใบนะคะ

แล้วก็มียอดสั่งซื้อจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องอีกเป็นจำนวนมากยาว

อย่างที่บอกค่ะว่าคุณช่อทิพย์เขามีไอเดีย
ก็คืออยากจะให้เราลอยกระทงแบบรักโลก
แล้วก็นำตุ๊กตาหรือของเล่นเนี่ย
เล่นต่อยอดได้ด้วยเด็กก็จะมีของเล่นด้วย
ก็ย้ำนะก่อนที่จะลอยลงไปก็เอาตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาออกมา
ไม่อย่างนั้นนะคุณจะเสร็จเด็กที่เขาลอยตัวอยู่ในน้ำ

ช้อนค่ะช้อนตุ๊กตาแต่ก็ดีเหมือนกันเด็กก็จะได้ไปเล่นด้วย

เพราะว่าเคยไปลอยรอเก็บเหรอคะ
ดิฉันเห็นตอนที่ฉันลอยตอนที่ฉันลอยคุณลอยอยู่
น้องไปลองไปลอยลอยกระทง

ลอยคอเป็นไอ้เข้ขวางคลองเลยทีเดียว